ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
จากการที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ได้กรุณาอภิปรายเรื่องของนโยบาย ค่าแรงขั้นต่ำ
ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินได้แถลงไปเมื่อวานตอนเช้านะครับ
ว่าไม่ได้ลงถึงรายละเอียด
แต่จริงแล้วในรายละเอียดทั้งหมด
ก็ท่านนายกก็ได้มอบหมายให้ตัวกับผมเนี่ยมาทำการชี้แจงนะครับ
และทำความเข้าใจกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
โดยเฉพาะเรื่องของที่พวกเรา โดยเฉพาะสมาชิก
มีความกังวลในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง
ซึ่งแน่นอนครับท่านนายกก็ได้มีการมาตอบข้อชี้
แจง เป็นช่วงๆนะครับ ว่าท่านจะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำ ไปได้อย่างไร
ซึ่งแน่นอนครับ ในฐานะที่กระทรวงแรงงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะครับ
เราก็คงจะต้องทำตามนโยบายที่ท่านนายกและรัฐบาลได้แถลงไว้
ซึ่งการที่เราจะ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
นั่นหมายถึงว่าเราต้องขึ้นค่าแรงในทุกภาคส่วนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานคนไทยหรือแรงงานจากเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวผมเองคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่อยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำ
แต่เรากำลังบอกว่าการที่เราจะมีแรงงานที่มี skill
หรือมีแรงงานฝีมือที่มีความเหมาะสมกับการได้รับค่าแรง
ซึ่งแน่นอนครับ ค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
แต่การที่เราจะปรับค่าแรงทั้งหมดเนี่ย
เราก็คงจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมในแต่ละภูมิภาค
ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดว่าความเหมาะสมของแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไร
และที่สำคัญไปกว่านั้นเราก็ต้องดูอีกว่า
แรงงานในแต่ละประเทศในแต่ละประเภทเนี่ย
เราควรจะ พิจารณาว่า
เขาควรจะอยู่ในแรงงานประเภทใด
แต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับกระทรวงแรงงาน
ให้ได้แรงงานต่อวันนะครับ หกร้อย บาทให้ได้เร็วที่สุด
ซึ่งท่านนายกก็ได้บอกแล้วว่าในต้นปีหน้าเราจะปรับขึ้นมาเป็น สี่ร้อย บาท
นั่นเราก็ต้องนำมาพิจารณาว่า

ซึ่งอาจจะไม่ใช่สี่ร้อยบาท
คุณอาจจะได้ถึงห้าร้อยบาทหรือหกร้อยบาทก็ได้นะครับ
นั่นหมายความว่าแน่นอนนโยบายของกระทรวงแรงงาน
ตามที่เราได้ร่วมรัฐบาลนะครับ
ในฐานะ กระทรวงแรงงานเราก็ต้องทำตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้

ขณะนี้กระทรวงแรงงานเราได้มีทำการหารือกับ

กระทรวงอุดมศึกษาและนวัตกรรม

ว่า แรงงานไทยปัจจุบันนี้ทำไมเราถึงบอกว่า
ทำไมต้องใช้แรงงานเพื่อนบ้านชาวต่างประเทศเข้ามาทำงานในประเทศไทย
เพราะมีแรงงานบางประเทศที่คนไทยเราปัจจุบันนี้

เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องหาในสิ่งที่คนไทยเรามีความต้องการที่จะทำ
โดยจะต้องร่วมกับอวและกรมอาชีวะในการพัฒนาฝีมือแรงงาน
และหลังจากนี้ไปเราคงจะต้องคุยกับกรมอาชีวะว่า
จากการที่คุณคิดว่าคุณจะจบปริญญาตรี
และออกมาไม่ถูกใจหรือไม่ตรงตามความต้องการในสิ่งที่คุณเรียนมา
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้คนไทยเราเลือกงาน
แต่เราไม่สามารถที่จะเลือกในสิ่งที่เราต้องการได้
เพราะแรงงานบางประเภทในประเทศไทยเรายังไม่มีมากพอกับสาขาที่จบมา
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เราก็คงจะต้องไปเริ่มสตาร์ท
หรือเริ่มต้นตั้งแต่ ชั้นมัธยมเข้าสู่ สายงาน อาชีวะนะครับ
ว่า น้องๆนักเรียนนักศึกษาคุณอยากทำอะไรคุณมีความถนัดในด้านไหน
แล้วเราผลิตออกมาให้ตรงกับสาขางานที่ต้องการ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในลักษณะอย่างนั้น
น้องที่ออกมาแล้วบอกว่าไม่มีงานทำ
เราก็คิดว่าน่าจะมีงานทำ
โดยทั่วถึงซึ่งปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเนี่ย
คนไทยเรามีตกงานไม่ถึงหนึ่ง
นะครับ และส่วนยังมีในเรื่องของที่มีการพูดว่า

กระทรวงแรงงานไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไข
เรื่องของกฎหมายหรือพรบคุ้มครองแรงงานตรงนี้
ก็ขอเรียนชี้แจงนะครับว่า
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปี
เรามีการปรับปรุงและมีการแก้ไขถึงแปดครั้งด้วยกัน
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็จะนำเสนอ
เพื่อทำการแก้ไขและปรับปรุงให้ทันกับยุคสมัยในปัจจุบันนี้

ก็มีการพูดกันในเรื่องของแรงงานที่อยู่นอกระบบ
คือไม่ได้รับการรับรองก็คือแรงงานแพลตฟอร์ม
ซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
กระทรวงเรากำลังนำเสนอร่างพรบส่งเสริม
และคุ้มครองแรงงานอิสระ
ซึ่งก็ขอให้อดใจรอสักนิดนะครับ
หรือเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เราก็จะนำเข้ามาสู่ระบบเข้าสู่ระบบประกันสังคม

ก็ขอให้เพื่อนและสมาชิกผู้ทรงเกียรติ

อย่างน้อยตัวผมเองก็ยังไม่ได้เข้าทำงานที่กระทรวง
แต่พยายามที่จะตอบสนองในสิ่งที่เพื่อนๆสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ได้นำเสนอในทุกประเด็น

มันเป็นความอ่อนไหวและเป็นความที่เราคงจะต้องเจรจากัน
ในสามฝ่ายคือฝ่ายลูกจ้างนายจ้างแล้วก็ภาครัฐ
ซึ่งสิ่งต่างๆตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราคงจะแก้ไข
แต่สุดท้ายก็ต้องขอฝากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่า
ก็คงจะต้องให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติช่วยกัน
ผ่านในสภาที่ทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ
อันนี้ก็ขอฝากพวกท่านเอาไว้เลยณขณะนี้
ในส่วนของเรื่องของกองทุนประกันสังคม

ที่ท่านมีอภิปรายไว้ว่า

เรามี กองทุนที่ขนาดใหญ่ที่สุด
ตรงนี้ของทางประกันสังคมเราเอาไปลงทุน

ก็คือฝากธนาคารส่วนหนึ่ง
ในจำนวนเงินที่มีทั้งหมด
ส่วนในอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงบ้าง
โดยการไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
ซึ่งอยู่ในเซตร้อยกับเซตห้าสิบ
ซึ่งก็มีการความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ
ในปีที่แล้วเรามีรายรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
แต่ปีนี้จากสภาวะที่เศรษฐกิจอ่อนตัว
ก็น่าจะมีผลดอกผลประมาณสักประมาณ หกหมื่น ล้านบาท
แต่หลังจากที่ผมเข้ามาผมคงจะต้อง ขออภัยครับ
ขอเข้าไปหารือกับ กอง ทางฝ่าย ประชาสังคมว่า
ตรงนี้เงินกองทุนที่ประมาณ เจ็ด แปด สามแสนล้านที่

เนี่ยเราจะทำอย่างไรให้เกิดดอกผล
ให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้

ว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรกับกองทุน สองจุดสี่ ล้านล้านบาท
ในอนาคตอีกประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ ปีข้างหน้า
กองทุนเหล่านี้ก็จะเข้าสู่ภาวะวิกฤต

เรามีแรงงานที่เข้าสู่ตลาดแรงงานน้อยลง
โดยเฉพาะพวกเราคงทราบกันอยู่
ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
เพราะฉะนั้นผู้ใช้แรงงานของเราน้อยลงทุกปี
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีทำอย่างไร
ให้เงินกองทุนที่มีอยู่ตรงนี้
สามารถสร้างดอกผลที่สามารถอยู่ไป

โดยไม่มีคำว่าล้มละลาย
อันนี้ก็ต้องขอเรียนให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า
ผมเองก็ต้องขอความกรุณา

จะขอเข้าไปดูเรื่องกองทุนประกันสังคม
ว่าจะมีหนทางใด
ในการที่จะสร้างดอกผลให้ได้มากกว่า
ที่ปัจจุบันกระทำอยู่นะครับ

ส่วนประเด็นของแรงงานต่างด้าวนะครับ
ในเรื่องของมีสมาชิกผู้ทรงเกียรติบอกว่า
แรงงานต่างด้าวเนี่ยมีความยุ่งยาก
มีความสับสนและไม่ได้รับความเป็นธรรม

เราสามารถนำเข้าได้ตลอดเวลา

ทางกระทรวงแล้วก็ทางต่างประเทศ
ตรงนี้เราสามารถนำเข้าได้ตลอดเวลา
แต่ก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งว่า
แรงงานที่เราเปิดเป็นครั้งคราว
ว่าทำไมเราไม่ให้อำนวยความสะดวก
ให้กับแรงงานเพื่อนบ้านนะครับ

ถ้าผู้ประกอบการร้องขอมาว่า
แรงงานขาดตัวผมเอง
ก็คงจะต้องนำเข้าคณะรัฐมนตรี
เพื่อขอเปิดเป็นการเฉพาะกิจ

เหมือนกับที่เราได้เปิดมา
เมื่อหลังโควิดนะครับ

ผมคิดว่าผมน่าจะชี้แจง

แต่ส่วนที่ตัวผมเอง
อยากจะ คิดว่าเป็นการยังไงครับ
แรงงานยุคใหม่กระทรวงยุคใหม่
เราควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ในที่นี้ตัวผมเองมีความคิดว่า
สิ่งแรกผมได้ให้การสัมภาษณ์ไป

เราสัมผัสกับทุกองค์กร

ทำไมเราไม่ยกฐานะ
กระทรวงแรงงานให้เป็นกระทรวงเศรษฐกิจ
ผมคิดว่าพวกเราที่เป็นสมาชิก
ที่นั่งอยู่ในห้องนี้
ทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
พวกเราก็คงจะมีความคิด

อยากจะเห็นกระทรวงแรงงาน
ที่มีส่วนเกี่ยวเนื่อง

เราก็ยังมีพวกสหภาพรัฐวิสาหกิจ

เป็นส่วนหนึ่งของแรงงานเช่นกัน

ก็อยู่ในระหว่างการที่ผมกำลัง
หาลือกับทั้งสามฝ่าย

กับ ฝ่ายนายจ้าง
ฝ่ายนายจ้างผมได้เดินทางไปพบกับสภาหอการค้า
มาแล้วก็หาลือมาเรียบร้อย
ลูกจ้างผมก็ได้หาลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน
แต่วันที่สิบห้าที่จะถึงผมก็คงจะต้องไปหาลือกับสภาอุตสาหกรรมว่า
ความต้องการของทั้งสองฝ่ายคือนายจ้างและลูกจ้าง
จุดสมดุลที่สุด จุดกลางที่สุด
ท่านต้องการอย่างไรทั้งสองฝ่าย
ซึ่งฝ่ายลูกจ้างเองก็มีความที่ยังมีความเห็นที่ไม่เห็นพ้องกัน
เพราะฉะนั้นการที่จะเราจะนำเสนอเข้าก็ยังเป็นประเด็นอยู่
แต่สิ่งสำคัญที่สุด
เรื่องของการที่จะเป็นค่าใช้จ่าย

หมายความว่าผู้ใช้แรงงานหรือผู้ประกันสังคม
คุณไม่จำเป็นเข้าไปในตัวจังหวัดเพื่อทำการเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลหรืออะไร
เราจะมีบัตรอิเล็กทรอนิกส์ให้คุณสามารถเบิกได้กดได้
ในทุกสถานที่สามารถเอาบัตรไป ขึ้นกับโรงพยาบาล
เพื่อรักษาพยาบาลได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการลด
ถ้าหากว่าเป็นการเหมือนในอดีตไปเบิก ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการตกหล่นหรือไม่
ไปใช้บริการจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีสุดว่าสิ่งที่รัฐจ่ายได้ถึงโรงพยาบาล
ทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอน
ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ผมก็คงจะขอกล่าวในเบื้องต้นเพียงเท่านี้
ในขณะที่ตัวผมเองก็ต้องเรียนเลยนะครับว่ายังไม่ได้เข้ากระทรวงทำงานอย่าง ถูกต้อง นะครับ
เราก็ต้องบอกว่าที่เข้าไปเป็นการเพียงเข้าไป ลักษณะเป็นการทักทาย
หรือขอหาลือกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เท่านั้น
แต่หลังจากนี้เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายผ่านไปแล้ว
พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันแรกในการที่จะเข้ากระทรวงทำงานอย่างจริงจัง
ซึ่งผมก็อยากจะหารือกับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทุกๆท่านนะครับว่า
มีอะไรสำหรับกระทรวงแรงงาน ขอให้ติดต่อตรงไปที่กระทรวง
โดยเฉพาะติดต่อตรงมาทางผมได้เลยนะครับ
ผมพร้อมที่จะให้ คำตอบนะครับในทุกๆมิติว่าสิ่งที่พวกท่าน นำเสนอมา
สิ่งไหนที่กระทรวงเราสามารถตอบสนองได้
เราจะตอบสนองในทันที
ส่วนสิ่งไหนที่เราไม่สามารถตอบสนองในกระทรวงได้
จำเป็นจะต้องนำเข้าหารือในสภาหรือหารือในส่วนราชการอื่นๆ
ผมก็คงจะต้องขออภัยว่าต้องขอเวลาสักนิดหนึ่ง
แต่อะไรที่ตัดสินใจได้เลยผมพร้อมที่จะตัดสินใจ
ตามคำแนะนำของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกทุกท่านครับขอบคุณ
ต่อไปจะเป็นการอภิปราย ของท่าน ชัย